ว่ามีเมียได้แล้วเว้ย

มาเป็นคู่แน็กกับนีโน่
คุณผู้ชมนะคะก็ก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบกัน
คุณพ่อบุญธรรมพ่อเอกชัยเนี่ยค่ะ

แต่ล่าสุดเปิดไฟเขียวผ่านตลอดแล้วจ้า
มีเมียได้แล้วลูกนะคะโดยเจ้าตัวบอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าจริงก็ไม่เคยโกรธแล้วก็เข้าใจ
ที่คุณพ่อเอกชัยสั่งห้ามมีแฟนก่อนหน้านี้นะคะ
แต่ตอนนี้ที่บอกว่าให้มีเมียได้แล้วเนี่ยคือ
พ่ออยากให้แต่งงานเสียทีนะคะ
เป็นเพราะว่าทั้งคู่ตอนนี้ก็เข้าวงการบันเทิง
ตอนแรกที่เข้าสู่วงการบันเทิงใหม่

อยากให้ทั้งสองคนโฟกัสกับงานที่ทำก่อน
โดยเฉพาะพ่อเอกชัยอยากให้ทั้งคู่ทำงาน
เก็บเงินสร้างรากฐานให้มั่นคงด้วยตัวเองก่อน

ซึ่งตอนนี้พ่อเอกเห็นว่าเออทั้งคู่ก็สามารถทำได้แล้วนะคะ
ดูแลคนอื่นได้แล้วตอนนี้ก็เลยไฟเขียวให้มีภรรยาได้เลย
รวมไปถึงที่ผ่านมานะคะพ่อเอกก็คือป่วยบ่อย
แกก็เลยอยากให้สองคนเนี่ยมีหลานให้แกอุ้มก่อนตาย
ว่ากันแบบนั้นนะคะฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
พ่อแกป่วยบ่อยด้วยครับแกทำงานเยอะแล้วป่วยบ่อยเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้
แล้วทีนี้ด้วยความที่แกก็อยากเห็นหลานอยากมีหลาน
แกก็บอกว่าแกไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานมากแค่ไหน
ใช่ใช่ คือคือ แกจะได้มี แรงในการพาหลานไปเที่ยวแก
มุมแกตอนนั้นอะที่ที่คุยกันอะ แกอายุหกสิบ
เขาก็เลยแบบว่าอยากให้มีหลานให้มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย

ตอนนี้ผมก็พูดกับพ่อไปตรงๆแล้วบอกว่าพ่อมันไม่ได้

รีบมีแล้วกันพ่อจะได้แบบ มีความสุขอะไร
แต่ณตอนนี้สถานะคือ โสดครับ อันน่าเต็ม ปากเต็ม คำโส ด เออ หยุด นะ เจ้า เทพบุตรสุดที่รัก คันว่าเจ้าโสด เคยสิไปหา

แนงโน่โสดนะคะเราก็เชียร์ซัพพอร์ตต่อไป